กลายเป็นว่าเสียทรงเสียเส้นกันทั้งประเทศเลย

แต่ดูเหมือนว่ากาดตั้งไม่ทั่วประเทศ
กาดมันตกมันมีช่องโหวให้กาดตกไป
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คนทั้งประเทศกลับมาวิตกกันใหม่
คือคนไทยด้วยกันเราท่องมา ตลอดเออ
อย่าประมาทกาดอย่าตก ประชาชนเนี่ยโอ้โหทำกันมาอย่างดีครับ
แต่ตรงไหนอะมาตรการตรงไหนที่มันเป็นช่องโหวอะ

โควิดกับการติดเชื้อในประเทศมา สี่สิบเก้า วัน

แล้วก็มีคำถามว่าแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ที่บอกว่าทหารอียิปต์ติดเนี่ยติดจริงหรือเปล่า
หรือเป็นแค่ข้ออ้างความชอบทำ

ซึ่งพรกฉุกเฉินหรือเปล่า นั่นสิฮะ

ทั้งเรื่องของลูกทูตด้วยนะ
แล้วก็คนที่มาเที่ยวบินเดียวกันอีก
แล้วพวกเราต้องเฝ้าระวังกันอย่างไร
โดยเฉพาะพี่น้องชาวระยอง นะคะเออ
ไปดูเคสของทหารอียิปต์ก่อนก่อน

มาตรวจแล้วเขากลับไปแล้วนะ
ผลเพิ่งออกมาว่าเขาติดโควิดสิบเก้า

แล้วคนที่เขาอยู่เขาทำอย่างไรก็วิตก
ว่าจะติดโควิดมาด้วยหรือเปล่านะครับไปดูไทม์ไลน์กันหน่อย
เมื่อวานนี้ทำเอาคนทั้งประเทศช็อกไปตามตามกัน หลังจากโฆษกสบคฮะ จริง
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินแถลงคนก็เอาแล้วไง อืม
เพิ่งจะเริ่มออกมาเที่ยวกันได้ไม่เท่าไหร่ อาทิตย์เดียวมั้ง
จะโดนกักตัวอีกแล้วเหรอ นะเพราะว่าโฆษกสบค. ค่ะ
ลงเมื่อวานนะทำเอาโดยเฉพาะชาวระยองนะแม่
เอายังไงดีเพราะว่ามีสามรายติดเชื้อขึ้นมาใหม่
หนึ่งในนั้นเป็นทหารอียิปต์อายุสี่สิบสามปีนะฮะเดินทางเข้าไทยวันที่แปด
กรกฎาคมด้วยเครื่องบินไปลงที่อุตภาวแล้วก็เดินทางต่อไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งที่ระยองนะฮะ
อยู่ที่ระยองเนี่ยโอ้โหเดินทางไปนั่นไปนี่รวมทั้งไปห้างสรรพสินค้าด้วย
คนก็เอ๊ะห้างไหนโรงแรมไหนไปไหนมาบ้างก็อยากรู้จะได้ป้องกันตัวเองอย่างถูกต้องนะฮะ
ไทม์ไลน์ของทหารอียิปต์นายนี้หน่อยนะฮะเขาบินมาจากภูมิภาคแอฟริกาด้วยเครื่องบินทหารนะฮะ
คือวันที่หกกรกฎาคมเนี่ยนะเขาเดินทางมาจากกรุงไคโรของอียิปต์นะฮะ
เดินทางไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตนะฮะต่อมาวันที่เจ็ดกรกฎาคมเดินทางจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตต่อไปยังปากีสถาน
วันที่แปดเดินทางจากปากีด้วยเครื่องบินต่อมาเลยครับไปลงที่สนามบินอุตภาวของประเทศไทย
ไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งที่มรยองโรงแรมแห่งนี้เขาตั้งให้เป็น state quarantine
แต่ว่าตัวทหารนายนี้ไม่ได้พักกักตัวแบบสิบสี่วันตามที่กำหนดนะฮะ
อาจจะมีการใช้อภิษฎอ้างเรื่องของทางการทูตต่างมีการขอตรวจไม่ให้ตรวจอะไรประมาณนี้นะฮะ
จากนั้นวันที่เก้าเนี่ยบินจากอุตภัวอ้างว่าไปทำภารกิจทางทหารที่เมืองเฉินตูของจีน
แล้วกลับมาที่ไทยพักโรงแรมเดิมอันนี้เดี๋ยวต้องมีคำตอบว่าภารกิจที่ว่าเนี่ยมาทำอะไร
นะเป็นแขกของใครหรือเปล่านะฮะต่อมาวันที่สิบกรกฎาคม
ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่ออำเภอเมืองระยองขอเข้าไปคัดกรองคณะเดินทางและลูกเรือ
เพราะว่าถือว่าคุณมาจากต่างประเทศคุณต้องตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็ตรวจโควิดทั้งคณะ สามสิบเอ็ด ราย ใช้วิธีการบังคับเลยก็ว่าได้นะฮะ
หลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
คณะนี้นะฮะเดินทางออกจากไทยกลับไปอียิปต์แล้ว
ขณะเดียวกันผลการตรวจจากห้องแล็บออกมาก็ยังไม่ชัดเจนว่าติดหรือไม่ติด

หลังจากเขากลับไปสองวันคือวันที่สิบสองกรกฎาคม
ผลเพิ่งออกมาว่าทหารนายนั้นติดโควิดสิบเก้า
แต่เขากลับไปประเทศเขาแล้วไง
ทีนี้มันก็ยุ่งสิติดโควิดแล้วอยู่ที่เมืองไทยแล้วไปไหนมาบ้าง
ทีนี้หลังจากสอบส่วนโรคเสร็จพบว่าก่อนหน้านั้น
ก่อนที่จะยืนยันว่าติดเนี่ยนะคนกลุ่มนี้เนี่ยออกจากโรงแรม
ไปหลายแห่งครับของระยองไปห้างด้วยไปนั่นไปนี่ด้วย

จะได้รายงานให้ประชาชนโดยเฉพาะชาวระยองรับทราบ
เพราะว่าตลอดตั้งแต่สวบคแถลงนะจนถึงณวินาทีนี้
ยังคงมีคนถามตลอดเวลาว่าปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
เขาไปตรงไหนมาบ้างแล้วทำไมถึงกาดตกทำไมถึงปล่อยให้เขาเข้ามาได้ล่ะ

สิ่งที่เราจะต้องรู้จอต่อจากที่โฆษกสบคแถลงก็คือหนึ่ง
ไทม์ไลน์ของทหารอียิปต์รายนี้ที่บอกว่าไปที่ห้างไปที่โรงแรมของระยองเนี่ย
ไปที่ไหนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวจังหวัดระยองรวมถึงตัวดิฉันเองนะคะ
โทรไปที่สายด่วนของกรมควบคุมโรค
เพราะเลขนี้ก็หลายคนโทรไปสามารถตรวจสอบได้
ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ว่าโรงแรมที่ทหารอียิปต์กลุ่มนี้เข้าพักคือโรงแรมอะไร
ห้างเนี่ยเป็นห้างชื่ออะไร แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่านักข่าวของเราเก่ง อ่า
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้ให้ข้อมูลกับเรา
ชัดเจนมากบอกพิกัดหมดเลยนะคะว่าที่ไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะบอกค่ะแต่ว่าเอากลับมาเรื่องนี้ก่อน
อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่นะคะอ้าวน้องหนูโรงเรียนต่างจะต้องปิดไหมจะต้องหยุดไหม
ปรากฏว่าวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้หลายโรงเรียนในจังหวัดระยอง
ต้องมีการสั่งปิด การเรียนหลังจากที่เปิดมาได้ไม่นานนะคะ
ต้องเปลี่ยนเป็นการเรียนการสอนผ่านทางออนไลน์แทนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
คุณผู้ชมเราขึ้นโรงเรียนไหนบ้างให้คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะ
คุณผู้ชมดูหน้าจอตามไปพร้อมกันเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี้ยพอรู้ข่าวว่า
เอาล่ะทหารอียิปต์เข้ามาพักที่โรงแรมในระยองไปเดินห้างต่าง
คุณผู้ชมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดซึ่งมีผู้ว่านั่งเป็นประธานเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้
ก็ เรียกประชุมทันทีมีการตรวจสอบเส้นทางทหารอียิปต์คนนี้นะคะ
ว่าเข้าพักที่ไหนอย่างไรบ้างแล้วที่สำคัญคณะกรรมการโรคติดต่อ
ได้มีการสั่งปิดห้องพักคือทหารอียิปต์เนี่ยเข้ามาสิบเอ็ดคนถูกไหม
แต่หนึ่งคนเนี่ยติดโรคโควิดจุดที่เขาไปพักในโรงแรมแห่งนี้
เดี๋ยวจะบอกชื่อโรงแรมคุณผู้ชมตามต่อไปเรื่อยนะคะ
แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าสองชั้นบนสุดเนี่ย
ตอนนี้ให้ฆ่าเชื้อแล้ว
ให้ฆ่าเชื้อแล้วนะคะพร้อมกับกักตัวพนักงาน
โรงแรมสองคนที่ขึ้นไปเสิร์ฟอาหาร

เพราะว่าพนักงานสองคนเนี่ยเขาไปเสิร์ฟไง
มันจะพอไหมเพราะว่าพนักงานสองคนเสิร์ฟปุ๊บ

เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะ
ไปเดินที่ห้างเนี่ยห้างไหนเวลาเท่าไหร่
เพื่อชาวจังหวัดระยองท่านรู้ตัวท่านจะได้ไปตรวจนะคะ
เมื่อวานนี้เราสอบถามคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่าสามจุดที่ทหารอียิปต์คนนี้ลงพื้นที่ไป

ราฟิกหน้าจอนะคะเชิญเลยค่ะ
ห้างแหลมทองระยอง ห้างเซ็นทรัลสาขาระยองนะคะแล้วก็โรงแรมดีวารีของ อืม
จังหวัดระยองเราถามคุณสาธิตปิตุเตชะต่อว่าอ้าว
ทำไมเขามาเดินได้อะก็เพราะว่าทหารนายเนี้ย
ฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดแม้ว่าเจ้าหน้าที่ของโรงแรม
กำชับกำชาแล้วว่าห้ามนะห้ามเดินทางออกไปข้างนอก
ต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้สิบสี่วันเราก็ถามต่อว่าโรงแรมดีวารีเนี่ย
เป็น state quarantine หรือเปล่าปรากฏว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่ใช่ใช่
State Quarantine ไงถึงไม่ใช่ท่านก็ต้องมีการกักตัวสิบสี่วัน
เจ้าหน้าที่โรงแรมก็เตือนแล้วแต่ฟังไหมไม่ฟังค่ะ
ทั้งหมดขัดขืนนะคะที่สำคัญหนักกว่านั้นคือไม่ยอมให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่โรงแรมต้องประสานไปที่
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดให้ประสานต่อไปที่ตำรวจ
ตำรวจมาถึงจะยอมตรวจนะถึงจะยอมตรวจ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะพี่น้องชาวจังหวัดระยองก็ถามกันแล้วว่า
คุณโรสลินแล้วสรุปว่าช่วงไทม์ไลน์ที่ทหารอียิปต์กลุ่มนี้เนี่ย
มาที่ระยองเนี่ยไปเดินห้างเนี่ยทั้งเซ็นทรัลแล้วก็ทั้งแหลมทองเนี่ย
ไม่รู้แหละสองห้างนี้ไปเดิน กี่โมง อืม
ได้ข้อมูลมาค่ะว่าไปเดินที่ห้างเนี่ยคุณผู้ชมไปตรวจสอบเอาเองนะคะ
ว่าไปเดินที่ห้างไหนบ้างแต่รู้ว่าไปเดินที่ห้างเนี่ยคือ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสาม สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามเอาล่ะ
กันเหนียวคุณผู้ชมทั้งห้างแหลมทองระยองทั้งเซ็นทรัล
ใครไปเดินช่วงเวลานี้ไปตรวจโรคซะไปตรวจโรคซะนะคะ
วันนี้ส่วนใครที่กังวลว่าเอาไปตรวจโรคแล้วฉันต้องเสียตังค์ไหมค่ะ
หมอตีคุณสาธิตบอกว่าวันนี้คุณสาธิตจะลงพื้นที่ไปพร้อมกับ
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนะคะไปติดตามข้อมูลทั้งหมด
แล้วจะมีรถตรวจโรคโควิดพระราชทานลงพื้นที่ไปพร้อมกันด้วย
ไปให้บริการประชาชนที่มีความกังวลว่าเราจะติดโรคหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมฟังชัดนะคะไปจอดแล้วก็ตรวจให้ฟรี
ที่ห้างแพชชั่นระยองหรือห้างแหลมทองระยองเก่านั่นแหละและห้างเซ็นทรัลสาขาระยองด้วยนะคะ
ไปจอดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสามของวันนี้
พี่น้องชาวระยองท่านฟังแล้วนะคะท่านกังวลใจท่านไปตรวจซะนะคะฟรีนะคะ ครับ
แน่นอนค่ะว่าชาวระยองเนี่ยวิตกกังวลกันคือเสียทรงเสียเส้นกันเลยค่ะ
เมื่อวานวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลยกใหญ่เลยนะคะ
พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลคงมาตรการเข้มข้นไม่เลือกปฏิบัติ
เพราะก็ถามกันเลยค่ะว่าเก่งกับคนในประเทศ
บอกกันเหลือเกินว่าคนในประเทศไม่ประมาทกาศอย่าตก
นู่นคุมนี่คุมนั่นแต่ทำไมคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นแขกใครซึ่งล่าสุดกองทัพบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่ใช่แขกของกองทัพ
แม้ว่าจะเป็นทหารอียิปต์ก็ไม่ได้เกี่ยวเพราะทหารอียิปต์รายนี้ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปดูตามมาตราเก้าพรกฉุกเฉินที่เรายังคงคงไว้เนี่ยนะคะ
เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นให้สามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้
เป็นกลุ่มที่ห้าก็คือเป็นผู้ควบคุมยานพาหนะนั่นเองนะคะ
มาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกถอนหายใจแทนชาวพี่น้องชาวระยอง
ทีนี้ส่วนกรณีของลูกทูตชาวซูดานวัยเก้าขวบที่ก็ติดเหมือนกัน
เป็นหนึ่งในสามรายเมื่อวานนี้ที่โฆษกสบคแถลงออกมาเนี่ยนะคะ
เข้ามาไทยพร้อมกับครอบครัวพบว่าติดเชื้อโควิด
ซึ่งเดินทางเข้ามาในประเทศวันที่เจ็ดกรกฎาคม
มาจากภูมิภาคแอฟริกาพร้อมกับครอบครัวคณะทูตจำนวนห้าคน
ก่อนเข้าไทยได้มีการตรวจหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในซูดานแต่ตอนนั้นไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
จากนั้น สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ สมาชิกทั้งหมดเดินทางมาถึงประเทศไทย
ไม่แสดงอาการใดๆแต่พอไปเก็บตัวอย่างตรวจเพิ่มเติม
ไปพบโรคโควิดสิบเก้าในลูกสาววัยเก้าขวบ
ทีนี้คุณพ่อก็เลยพาลูกสาวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ในกรุงเทพมหานครมีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าพบโรคโควิด สิบเก้า เหมือนเดิม และในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
ตรวจพบว่าปอดอักเสบก็เลยย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของรัฐ
ส่วนสมาชิกครอบครัวที่เหลืออยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
กักตัวอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกเช่นเดียวกันเพราะหลายคนก็ถามว่า
มันคือที่ไหนล่าสุดค่ะทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อของคอนโดมิเนียมที่
ญาติของเด็กเก้าขวบ คนนี้ที่ติดโรคโควิดสิบเก้าอยู่
เห็นบอกว่าอยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบหก
ใช่ซึ่งเป็นการค้นข้อมูลสืบค้นข้อมูลจากทางทวิตเตอร์
ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรต่างช่วงนี้ไปดูในทวิตเตอร์ได้
แต่จริงแล้วเนี่ยคนที่มากับเครื่องบินที่ที่คณะทูตนี้มา
ทั้งหมดทั้งลำเนี่ยนะสองร้อยสี่สิบห้าคนนะ
แล้วเข้าเกณฑ์สอบส่วนโรคสี่สิบเจ็ดคน
พบว่าติดเชื้อเพิ่มอีกสิบสองคนด้วยซ้ำไป
ต้องไปสอบสวนเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลพักที่ไหนอย่างไรบ้าง

คือข้อมูลเราอยากได้แบบอย่างเป็นทางการ

ถ้าเกิดว่าเป็นทางการแล้วทุกอย่างมันจะจบไง

ใครที่อยู่ใกล้คอนโดมิเนียมหรือในคอนโดมิเนียมเนี่ย

อย่างที่สนามมวยลุมพินีหรือเปล่า

นั่นน่ะสิฮะ เรา คุมกันเองมาตั้งนานอะอย่า ปล่อย
อย่าปล่อยให้เกิดความสงสัย
เพราะถ้าสงสัยแล้วมันจะป้องกันไม่ได้ไง

เราอยากช่วยก็ช่วยบอกข้อมูลเราด้วยละกัน
เดี๋ยววันนี้คงจะมีการแถลงเพิ่มเติมจากสบคในช่วงเที่ยงแหละ
จากข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทหารอียิปต์
ที่หลังจากนั้นเข้ามาในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทยประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง

ไปตรวจพบเชื้อว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คุณโรสลินให้ข้อมูลไปเพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้
เกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาอ้างว่า
เขาได้รับสิทธิพิเศษทางการทหาร
มาทำงานเกี่ยวกับทางการทูตต่างเนี่ยนะคะ
ข้อมูลเหล่านี้เขาก็เลยบอกว่า
เขาไม่ต้องกักตัวเขาไม่ต้องตรวจโรค
เพราะว่าเขาตรวจโรคมาตั้งแต่ต้นทางแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าทีมข่าวของเราพูดลอยหรือเปล่า

เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
ช่วงที่เดินทางเข้าไปที่โรงแรมแห่งนี้
เพื่อไปขอตรวจโรคกับทหารอียิปต์รายนี้
เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะว่าเขาปฏิเสธอย่างไรค่ะ

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ก่อนหน้านี้ที่จะไปถึงตัวเขาได้เนี่ย

ให้สถานทูตเกลี้ยกล่อมก่อนนะรอบนึงนะ
ถึงไปหาตัวเขาได้ไปถึงตัวเขาได้

ทีมข่าวสอบถามที่มาที่ไปของคลิปนี้นะคะ

จะต้องถามคนนี้เพราะเป็นคนในพื้นที่ด้วยเนาะ
คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คุณสาธิตยอมรับว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์
ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข

จากกลุ่มทหารอียิปต์ในโรงแรมแห่งนี้
จริง และได้รับการปฏิเสธ
จนต่อมาค่ะต้องประสานไปที่สถานทูต

จนเขายอมให้ตรวจโควิด

เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณ
เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์คุยเรื่องนี้กัน
ระดมเขียนโดยเฉพาะตำหนิรัฐบาลและกองทัพบก

อันนี้เป็นการพูดคุยกันนะ
ทวิตเตอร์นะคะเขาบอกว่าทำไมถึงไม่กักตัว

แฮชแท็กโควิด สิบเก้า กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
บางช่วงดันขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเลย
นะคะและ อันดับสองคือก็ร้อนแรงมากเช่นเดียวกันใช่ครับ

ตอนนี้ยังคงอยู่ขึ้นอันดับหนึ่งอยู่นะใช่

พูดถึงผบทบเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการแถลง
เอาแบบแถลงตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการออก

แต่ก็มีการออกมาชี้แจงเบื้องต้น
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นพอเกิดคำว่าทหารไงคุณ
ทหารพุ่งเป้าไปที่กองทัพบก
และผบทบพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
กองทัพบกออกมาชี้แจงเบื้องต้นนะคะ
บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น
กับการอนุญาตหรือให้สิทธิ์พิเศษ
แก่ทหารอียิปต์เข้าออกประเทศไทย
หลังจากนั้นค่ะก็ต้องมีคนรับผิดชอบสิเนอะ
เพราะว่าก็แน่นอนเป็นเครื่องบินทหาร
แล้วทหารก็เข้ามามาซ่อมมาทำอะไรก็ไม่รู้

แล้วคำถามคือเอาแล้วกองทัพจะไม่ทราบเลยเหรอ

สรุปสุดท้ายแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
กองทัพอากาศออกมายอมรับว่า
อนุญาตให้เครื่องบินกองทัพอากาศอียิปต์
แวะพักเติมน้ำมันและซ่อมบำรุงเครื่อง
ในประเทศไทยบินลงที่สถานเอ่อสนามบินอุตภเปา อืม
ตามที่สถานทูตอียิปต์ร้องขอผ่านกระทรวงการต่างประเทศของไทย ครับ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการยกเว้นการกักตัวสิบสี่วัน
คืออนุญาตแค่นี้เอาเรื่องแค่นี้
แวะเติมน้ำมันให้บำรุงเครื่องในไทย
แต่ไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับการยกเว้นการกักตัวสิบสี่วัน
State Quarantine ตามพรกฉุกเฉิน
เขาบอกไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้
อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะเขาบอกให้รอการแถลงอย่างเป็นทางการจาก
สบคค่ะเอาฟังอีกครั้งนะคะช่วงประมาณเที่ยงแล้วกันเนาะ

ส่วนที่จังหวัดระยองเองตอนนี้ค่ะ
แหมคนระยองทั้งจังหวัดเลยอยู่ในความกลัว
กลัวว่ามันจะมาระบาดในพื้นที่
กลัวว่าจะถูกปิดเมืองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ระยองมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่
เขากำลังกลับมาให้ประชาชนท่องเที่ยวได้

ใช่ค่ะโรงงานก็มีเยอะ
เขาบอกถ้าปิดเมืองอีกนะโอ้โหยุ่งเลยทีนี้

เทศบาลนครระยองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมเจ้าหน้าที่และรถน้ำนะคะ
ฉีดล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
ตามที่สาธารณะต่างทางเดินเท้า
เริ่มตั้งแต่โฮมโปรไปเลยค่ะไปถึงห้างแหลมทอง
ย่านแฟชั่นช้อปปิ้งย่านโรงแรมดิวารี
ซึ่งทหารอียิปต์เข้าพักเนี่ยนะคะ

ลดโอกาสจะมีการแพร่เชื้อให้ได้มากที่สุด
คือตอนนี้ทางเทศบาลพยายามทำให้ได้มากที่สุด
ในช่องทางที่จะสามารถทำได้เพื่อ

ทหารอียิปต์กลุ่มนี้ที่เข้ามาหนึ่งหนึ่งเป็นแขกของรัฐบาลหรือเปล่า
เป็นแขกของกองทัพบกหรือเปล่ากองทัพบกปฏิเสธแล้ว
รัฐบาลบอกว่าไม่ใช่แขกของรัฐบาลนะคะ
และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าไปดูในสิบเอ็ดกลุ่มเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยรายละเอียดต่างอยู่ในมาตราเก้าพรกฉุกเฉิน
ละเอียดยิบเลยลองไปอ่านดูว่าจริงหรือเปล่า นะคะนะครับ
ใครจะกาดตกก็แล้วแต่เราต้องป้องกันตัวเองเอาไว้
แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปอยู่จุดเสี่ยงคุณก็จะปลอดภัย
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนรออยู่ไทม์ไลน์ของเด็กอายุเก้าขวบ
นั่นแหละฮะ เพราะเขา เข้ามาในกรุงเทพไง อันนี้คนกรุงเทพต้องระวังต้องใช่ ใช่ ค่ะ ใน กรุงเทพเออ

คือคุณสาธิตบอกว่าไปที่ห้างแหลมทองระยองใช่ไหมเซ็นทรัลใช่ไหม
แต่ทั้งสองห้างออกมาปฏิเสธนะ คือสรุปอะไรกันแน่อืม
วันนี้เราตรวจสอบให้เพิ่มเติมรอติดตามข่าวจากไทยรัฐทั้งวันนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวสวบคก็แถลงด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ